ส่วนวันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
หลังจากนี้ไปนะคะวันสำคัญสามวันด้วยกันนะคะ

โดยเฉพาะช่วงเช้านายกรัฐมนตรี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาท

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล

เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศา

นายกรัฐมนตรีและภรรยาได้จุดทูบเทียน

พระพุทธบรมมหาจักรีศรีภูมิพล
มหาราช หกสิบ พรรษา
พระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธาน
โดยพระพุทธรูปดังกล่าวจัดสร้างขึ้น

พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเจริญพระชนมพันศาครบห้ารอบ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้จุดทูปเทียน

ถวายราชศักระพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล

พร้อมเปิดกรวยกระทงดอกไม้ทูบเทียนแพร่
หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

และพระราชาคณะสิบรูปให้ศีล
โดยนายกรัฐมนตรีถวายเครื่องไทยธรรม
และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์
ก่อนที่จะร่วมตักบาทพระสงฆ์
โอกาสนี้มีคณะองคมนตรี คณะรัฐมนตรี
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ประธานสารดีกา ผู้แทนหน่วยงาน
หลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัด
ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่สนใจ
เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งการจัดพิธีทำบุญตักบาท
ถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากบริเวณลานพระราชวังดุสิตแล้ว
ในส่วนภูมิภาคและต่างประเทศ
ได้มีการจัดพิธีขึ้นพร้อมกัน
ทั่วทุกแห่งอีกด้วยค่ะ